มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวพิศนุโลก
หมาบางแก้วเนี่ยจุดกำเนิดอยู่ที่นั่นถูกป่ะ
ตอนนี้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นสุนัขโลกแล้วนะคะ
จะไปประกวดเวทีระดับโลกได้แล้ว

อำเภอบางรกรรมจังหวัดพิศนุโลก

นะคะวัดบางแก้วคุณผู้ชม
เขามีกลุ่มผู้เลี้ยงแล้วก็พัฒนาสุนัขพันธ์ไทยพันบางแก้วนะคะ
ไปร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่

หลังจากที่สุนัขพันธ์บางแก้วได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสุนัขโลก
จากสมาพันธ์สุนัขโลกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
นี่ค่ะก็เลยทำให้หลังจากนี้นะคะสุนัขพันธ์บางแก้วบ้านเรา
จะสามารถเข้าร่วมประกวดในงานระดับนานาชาติ
ที่มีการรองรับจากสมาพันธ์สุนัขโลกได้แล้วนะคะ
สำหรับราคาซื้อขายสุนัขพันธ์บางแก้วพี่ ดอม
ปกติราคาต่อตัวอยู่ที่ประมาณสัก สามถึงสี่พัน บาท
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่ผ่านการประกวดจนได้รับรางวัลการันตี

ถ้าหมาหมามีมง เออหมามีมงอะ
มีตำมีตำแหน่งไงนะคะราคาจาก สามพัน เนี่ยจะดีดไปถึง หกหมื่น เลยนะ
โอ้โหเออเนี่ยตั้งหลายเท่าตัวสิบเท่าตัวได้สิบกว่าเท่าด้วย

สถานที่เลี้ยงดูควรมีบริเวณกว้างมีขอบเขตเฉพาะ
เพราะว่าสุนัขพันธ์บางแก้วเนี่ยเป็นสายพันธุ์ของสุนัขจิ้งจอก
เป็นสัตว์ป่าที่มีนิสัยดุร้ายแม้จะไม่กัดเจ้าของที่เลี้ยง

ก็แสดงความยินดีกับพี่น้องชาวบางรกรรมพิศนุโลกด้วยนะคะ